กรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
โหนี่มันไม่ใช่ส้มโอธรรมดานะ

มันคือส้มโอ
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนส้มโอของคุณกิติพรมขจร

ปลูกส้มโอพันขาวใหญ่โดยขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งครับ
ซึ่งคุณกิติบอกว่าจุดเด่นของส้มโอพันขาวใหญ่นั้นมัน
ลูกมันใหญ่หวานอมเปรี้ยวแต่ว่าหวานนำ
ถ้าถ้ากินกับพริกเกลือมันจะน่ากินกว่า
ส่วนเรื่องของการดูแลรักษาส้มโอพันนี้ล่ะครับ
คุณกิติดูแลรักษายังไงครับ
ช่วยบอกให้พี่น้องเกษตรกรของเราฟังหน่อยครับ
ดูแลไม่ยากส้มโอพันธุ์นี้เพียงแต่ว่าเราห่อมันให้ดีพอมันออกเป็นลูกประมาณเท่าๆกำปั้นก็เริ่มห่อได้แล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ห่อมันศัตรูแมลงมันเยอะตรงนี้ผมไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไรเลยใส่ปุ๋ยปกติเหมือนที่เขาใส่กันทั่วไปใช้ยาฉีดยากันแมลงไม่มี ซึ่งส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่แต่ละลูก

ลูกหนึ่งหนักถึงหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนราคาขายจะขายลูกละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
หรือหากแกะเนื้อขายจะขายแพ็คละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทครับ
โดยส้มโอของเขาจะให้ผลผลิตต้นละ
ถึงสองร้อยลูกต่อต้น

ซึ่งเขาจะเก็บขายให้กับลูกค้าทั้งในสวนและส่งไปขายที่ตลาดภายในพื้นที่
ซึ่งทำให้เขามีรายได้จากการขายส้มโอพันขาวใหญ่เฉลี่ย
ต้นละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ